พอเขาปาดซ้ายมาเอาไม่พอใจ

มันเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะคุณผู้ชม

แล้วเนี่ยเขาอ้างว่ารถเขาเนี่ย
รถหนักเขาก็เลยต้องวิ่งเลนขวาแล้วก็แช่อยู่แบบนี้
เท่านั้นไม่พอนะใช่ใช่แล้วเดี๋ยวมีจังหวะนะปาดกันไปปาดกันมา
แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ

พี่แช่ขวาทำไมอะคะ

ขอโทษนะพี่ก็ต้องลงซ้ายให้หน่อยเพราะว่ารถ
คุณผู้ชมคิ้วที่ผูกโบอยู่เนี่ยค่อยคลายก่อน

ฮะ รถหนักตรงไหนอะ
เพราะว่าคนขับรถกระบะคันสีขาวลงมาแล้วพยายามชี้แจง
รถผมหนักไงผมเลยต้องแช่ไว้แบบนี้
เดี๋ยวคุณสืบสกุลดิฉันตาตาไม่ดีไม่ได้ใส่แว่น

ตรงไหนตอนที่คุณเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ย ไม่เห็นจะหนักเลยคุณยังขับได้อยู่เลยคุณยังซิ่งได้อยู่เลย ใช่
ทำไมยังซิ่งมาปาดยังซิ่งมาแซงได้
แต่ทำไมพอแซงมาได้แล้วก็แช่มันอยู่ขวาเลนเดียวอะค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคลิปนี้นะในเพจเฮียขับรถเขาเอามาโพสต์ความยาวคลิปจริงๆประมาณนาทียี่สิบวิค่ะ
แต่ดูแล้วเรียกคอมเมนต์ซะดีดีค่ะ
คนคอมเมนต์เพียบคนแชร์อีกเพียบเหมือนกันนะคะ
ซึ่งบางคนเห็นแล้วก็บอกว่า เอ้ย กระบะขาวเนี่ยเป็นอะไรมากไหม
เนี่ยพอลงมาเคลียร์เขายังมีการบอกอีกนะว่ารถเขาหนัก
บางคนก็บอกว่านี่ไงไฟฉุกเฉินไฟตัดหมอกแบบไทยเปิดได้ทุกเวลา
ส่วนไฟเลี้ยวนั้นหนาต้องรักษากลัวเปลืองไฟ
นี่บางคนคอมเมนต์แบบว่าแหมรถหนักเหรอ
ขับสักคล่องเลยนะ บอกว่ารถอึ้งหนักเนี่ย ลอง ยกรถดูไหม เออเอ อ
ถ้ายกขึ้นแสดงว่าไม่หนัก บางคนเขาเข้าไปแซวแบบนี้
นะฮะแล้วบางคนแบบว่าโอ้โหเนี่ยเสียชื่อเสียงกันอีกแล้วนะ
สำหรับรถที่ขนของบางคนก็บอกว่ารถหนักหรือเปล่า
คนชาวเน็ตนี่นะเข้าไปคอมเมนต์นะ

ฟังแล้วคิดตามดิฉันนะหนึ่ง

ดัดแปลงสภาพรถเห็นโครงสูงนั่นไหม

ขับแช่ขวาสี่ขับแซงซ้าย
ขับเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

ข่มขู่คุกคามทำให้เกิดความหวาดกลัว